คุณผู้ชมฮะมาตรวจสอบเหตุในเทศกาลอาหารอร่อย
เพราะว่าเกิดเหตุบอลลูนในงานมันตกลงมา
ตกลงมาแล้วทำให้นักท่องเที่ยวและผู้ควบคุมบอลลูน
บาดเจ็บรวมทั้งสิ้นหกคน

ซึ่งในจำนวนคนที่บาดเจ็บมีเด็กวัยสามขวบรวมอยู่ด้วย
บอลลูนในงานนี่หมายถึงเป็นบอลลูนที่คนเนี่ยสามารถขึ้นไปชมวิวได้ด้วยนะบาง

เป็นบอลลูนแจ้งจุดที่อยู่จุดจัดงานเลยนะครับ
แต่อันนี้เป็นบอลลูนที่คนขึ้นไปได้
เหตุการณ์ไม่คาดฝันครั้งนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลหนองขาม
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับเมื่อช่วงค่ำวันนี้เอง
โดยบอลลูนนำเที่ยวได้ตกลงแล้วก็กระแทกหลังคาโกดังสินค้า
ขณะที่เตรียมนักท่องเที่ยวขึ้นไปชมบรรยากาศในงานเทศกาลอาหารอร่อย
จึงเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บรวมแปดคน
เบื้องต้นผู้บาดเจ็บสี่คนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
เป็นครอบครัวนักท่องเที่ยวพ่อแม่แล้วก็ลูกน้อยวัยสามขวบ
รวมทั้งเจ้าหน้าที่ควบคุมบอลลูนอีกหนึ่งคนครับ
ทีมอาสากู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาเร่งช่วยเหลือผู้บาดเจ็บอย่างทุลักทุเล
เนื่องจากฝนตกหนักและฝนที่ตกนี่แหละ
น่าจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้บอลลูนตกด้วย
เพราะอากาศมันไม่ดีฟ้าครึ้มบอลลูนตก
และหลังจากนั้นฝนตกหนักลงมา
ผู้บาดเจ็บสามคนถูกนำส่งโรงพยาบาลสมิติเวศศรีราชา
ก็ประกอบด้วยนายชัยรัฐโสประดิษฐ์
พร้อมกับภรรยานางสาวพัฒรากรปานโป๊ะและลูกชาย
ก็คือเด็กชายวัชราเกียรติโสประดิษฐ์อายุสามขวบ
ครอบครัวนี้มีบาดแผลถลอกตามร่างกาย
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกคนเป็นผู้ควบคุมบอลลูน
ก็คือนางสาวอภิรดีโทนุสิต

ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลวิพาบรามแหลมชะบังครับ

ซึ่งเป็นผู้ดึงเชือกบอลลูนเอาไว้ไม่ให้ลอยไปไกลนะฮะ
ทั้งหมดบาดเจ็บเล็กน้อยจึงไม่ขอไปโรงพยาบาลครับ
จากการสอบถามนายชัยยาละดาดาตผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ย
คุณพี่ชายาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เกิดลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนัก
ส่งผลให้เชือกบอลลูนที่ยึดไว้กับฐานหลุดออกมานะครับ
ขณะนั้นได้มีเจ้าหน้าที่อีกหลายคน
พยายามที่จะวิ่งเข้าไปช่วยดึงเชือกบอลลูนไว้
เพื่อให้บอลลูนมันลอยออกไปไกล

บอลลูนลอยไปตกลงบนหลังคาโกดังสินค้า

เป็นภาพที่ทางเจ้าหน้าที่บันทึกภาพเหตุการณ์ทั้งหมดไว้ได้
แล้วก็มีการเรียกผู้ควบคุมงานมาสอบสวน
เพื่อหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุนะครับ
ยังรอให้ผู้บาดเจ็บได้รักษาตัว

หลังจากนั้นจะนัดมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็มีการเตือนเรื่องของการจัดงาน
ในช่วงที่สภาพฟ้าฝนไม่เป็นใจแบบนี้

เต็นต์การจัดงานของท่านด้วยนะครับ